เมื่อสักครู่คุณเขมสอนพูดถึงห่วงจุ้ยใช่ไหมคะ
สินแสเขาแนะนำแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าให้มีการปรับทางเข้าออกกันใหม่
โดยเฉพาะปีนี้แล้วก็ปีหน้ายังคงต้องระวังเรื่องร้ายโดยเฉพาะปีนี้
ซึ่งตกตรงกับปีธาตุไฟติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
จากเหตุการณ์ระบบสารไพโรเจนรั่วไหลภายในสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์
จนมีผู้เสียชีวิตถึงแปดคน
เกิดการตั้งคำถามขึ้นมากมายว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
และถึงแม้ว่าจะมีการตรวจสอบจนหาที่มาของสาเหตุที่เกิดขึ้นได้

ตามหลักของศาสตร์ความเชื่อ
เมื่อประธานสถาบันศาสตร์แห่งชีวิตมองว่า
สาเหตุที่ธนาคารไทยพาณิชย์ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ใหญ่ที่รุนแรง

เนื่องจากโครงสร้างอาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
มีการก่อสร้างให้ด้านบนมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม

และอาคารสูงสีฟ้าเปรียบเสมือนธาตุไม้
ซึ่งปีนี้เป็นปีวอกปีแห่งธาตุไฟ
หรือเรียกว่าฮานุมานเผาโลกา
เมื่อโครงสร้างหลักของไทยพาณิชย์คือธาตุทองและไม้
ก็เปรียบเสมือนกับการถูกเผาไหม้จากไฟ

ก่อสร้างเป็นมุมเหลี่ยมหลายจุด
ย่อมทำให้มีปัญหาเข้ามาตลอด
ทั้งดวงผู้บริหาร ทั้งดวงของชะตาของผู้ที่เสียชีวิต
มันเกี่ยวโยงกันทั้งหมดทั้งสิ้น

และตรงนี้เนี่ยทางไทยพาณิชย์ในยุคนี้เนี่ย
เราเราจริงๆว่าในตอนนี้ถือว่าอยู่ในยุคแปด

เพราะมันเป็นธาตุไฟที่ทำลายธาตุทอง

สำหรับทางแก้สินแสพานุวัฒน์แนะนำว่า
ธนาคารไทยพาณิชย์ควรแก้ไขบริเวณทางเข้าออก
เนื่องจากมีหลายทิศควรปิดประตูด้านที่ไม่เกื้อหนุน
หรือด้านที่นำปัญหาเข้ามา
ตามลักษณะการก่อสร้างอาคารโดยทั่วไปจะสังเกตเห็นว่า
สถานที่ในช่วงแรกที่เปิดกิจการ

แต่เมื่อเวลาผ่านไปธุรกิจกลับซบเศร้า
เนื่องจากในแต่ละปีทิศทางของห่วงจุ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลง
และจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทุกๆ ยี่สิบ ปี
เหมือนเมื่อครั้งเหตุการณ์ซึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ปีแห่งโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก
ฉันเห็นว่าเมื่อปี สี่เจ็ด เนี่ยเกิดสึนามิ

ขึ้น หกเจ็ด จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่

เรื่องความวุ่นวายทั่วโลกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วปี แปดเจ็ด เป็นปีที่น่ากลัวที่สุดก็คือ
ที่ทุกคนวิเคราะห์กันว่าอาจจะมีน้ำท่วมโลก
หรือมีภัยพิบัติใหญ่
สินแสพานุวัฒน์ยังระบุอีกว่า
ถึงแม้ว่าตามศาสตร์ของห่วงจุ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกปี
แต่ก็ไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนก
หรือเชื่อหมอดูหรือสินแสอย่างไร้สติ
แต่ต้องการให้นำไปเป็นแนวทาง
ที่เหลือจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับตัวเองเท่านั้น
อุบลรัฐ นวลเนียม ข่าวไทยรัฐทีวี